ในที่สุดนะฮะประเทศไทยก็ถือว่ามีวัคซีนฉีดให้กับคนไทย
อย่างเป็นทางการสักทีกับเรื่องของโควิดสิบเก้าหลังจากที่รอกันมานาน
แต่คนแรกไม่ใช่ท่านนายกนะฮะเป็นท่านรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหมอหนู
นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าหนูทดลอง

เมื่อวานท่านโอ้โหถกแขนเสื้อโดนหมอยงปักเข้าไป

ถามว่าผลกระทบมีไหมผลข้างเคียงมีไหม
ท่านบอกว่าไม่มีมีอย่างเดียวคือหิวข้าวขาหมู
หิวข้าวขาหมูแล้วไปกินร้านดังแถวอสัมปักรัก

แต่ท่านนี้บอกว่าผลข้างเคียงคือหิวข้าวขาหมู
ไปดูบรรยากาศนะฮะการปักเข็มแรกของวัคซีนโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ครับ
จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ
ม สอง หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฉีดวัคซีน
ทางหมอยง หมอยงผู้วรพันธ์นะครับเป็นผู้ฉีดให้กับอ่า
ก็จะมีหมอหนึ่งท่านที่เป็นคนฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์
ที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะฮะ ท่านรัฐมนตรีสาธิต นี่ฮะท่านนายกยืนให้กำลังใจอยู่ ด้านหลังนะ ครับ
หลังจากนั้นนะก็ฉีดกันไปทีละท่านทีละท่านนะฮะคนแรก
นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยิ้มแป้นชูสองนิ้วนับเข้าดาวกันสามสอง
หนึ่งหมอยงกับปักเข็มไปคนแรกของประเทศไทย
ก็เป็นวัคซีนของซิโนแวคจากจีนนะ
ก็มีท่านนายกยืนปรบมืออยู่ด้านหลัง
แล้วก็จะมีรัฐมนตรีอีกสี่คนฉีดเหมือนกัน
ก็คือคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็นางกระดกวันวิลาวันนะครับรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็มีผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขอีกจำนวนหนึ่ง

หลังจากฉีดไปแล้วครับนะฮะหลายคนก็เฮ้ยมันจะมีผลข้างเคียงไหม
มันจะเป็นอะไรไหมท่านยังสบายดีไหม
ท่านก็ไปโพสต์ภาพนั่งกินข้าวขาหมูอยู่ที่ร้านเจริญแถวศรีลมนะ
ชื่อว่าร้านเจริญแสงสีลมนะฮะพร้อมกับลงแคปชั่นเอาฮาแบบว่า
ผลข้างเคียงหลังจากรับวัคซีนคือหิวข้าวขาหมูครับ
นี่นั่งกินอย่างสบายอกสบายใจ

ร้านดังใช่ไหมใช่เออนะฮะเอาหลังจากท่านฉีดไปแล้วแน่นอนนะฮะ
คนฉีดเข็มแรกต้องไปรับเข็มสองหรือว่าโดสที่สองนะ
มีนาคมนะครับให้มันครบตามที่เขากำหนดเอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยนะฮะ
อันนี้ส่วนกลางใช่ไหมคะคือเขาก็จะมีการกระจายเรื่องของวัคซีนซีโนแวคไป
ตามพื้นที่เสี่ยงต่างที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดก่อนอย่างสมุทรสาครนะฮะ
เห็นไหมคะบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆก็เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบ
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลซึ่งก็ไปสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
สำหรับการฉีดวัคซีนที่สมุทรสาครบอกว่า
มุทรสาครเป็นจังหวัดเป้าหมายที่ต้องมีการฉีดวัคซีน
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

แล้วก็เมษาอีกหนึ่งล้านโดสนะคะ
ส่วนสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
อันนี้น่าตกใจนะสำหรับปฐุมธานี
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุมเชื้อได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ล่าสุดค่ะพบว่ามีผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มใหญ่
โรงงานจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ล่าสุดพบผู้ประกอบการปกปิดข้อมูล
ก็เลยทำให้มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก ยี่สิบหก ราย

ซึ่งทำงานอยู่ในโรงงานย่านธัญบุรีนะคะ
โดยหลังจากนี้ก็จะมีการเสนอให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด

กว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

ปกปิดข้อมูลนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับ
ผิดกฎหมายนะคะค่ะ